เอาไปบริจาคทำประโยชน์ต่อไป
ก็จะได้บุญได้กุศลหนุนนำให้เราอาจจะโชคดีต่อไปก็ได้
อย่างเช่นอย่างเช่นกลุ่มจิตอาสากลุ่มนี้
ที่เขาเอาลอตเตอรี่เนี่ยนะคะไปทำประโยชน์ เออนะ ครับ

ไปดูว่าเขาเอาลอตเตอรี่เก่าไปทำอะไรกัน

ที่อยู่ในตลาดทุ่งนาทอง
เทศบาลเมืองกาลสิน
เขาก็มารวมตัวรวมกลุ่มกันนะคะ
มาเรียนรู้การทำประโยชน์สาธารณะ
ด้วยการเอาลอตเตอรี่เก่าที่ไม่ถูกรางวัลแล้ว
มาประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันทร์
แล้วก็เอามาทำเหรียญโปรยทานด้วย
ทำเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าจะเอาไปมอบให้กับผู้ที่เป็นศพญาติไร้ญาติเนี่ยนะคะ
ตามโครงการจุติสุขาวดีที่ทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์

โดยคุณสุนิสาบุญสินผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
ซึ่งเป็นหนึ่งในจิตอาสาที่มาสอนแม่ค้าเหล่านี้ได้ประดิษฐ์สิ่งของก็บอกว่า
การเอาลอตเตอรี่มาทำเป็นดอกไม้จันทร์เป็นพวงหลีดเป็นเหรียญโปรยทานนั้นน่ะ
เกิดจากการที่เห็นลอตเตอรี่เก่า
ที่ไม่ถูกรางวัลจำนวนมหาศาลถูกทิ้งอย่างไร้ค่าไร้ประโยชน์

ก็รู้สึกแบบเอ๊ะมันน่าจะเอาไปทำอะไรได้
แล้วดูไปดูมาเออลอตเตอรี่มันก็สวยงามแปลกตาดีนะ
มีสีสันลวดลายมากมายหลากหลายแล้วเนื้อกระดาษก็ดีด้วย
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอามาทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ดูดีนะ
ก็เลยลองประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันทร์
ลองผิดลองถูกจนออกมาได้รูปแบบที่สวยงามแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ก็เลยเอาไปช่วยเหลืองานศพผู้ยากไร้

จากดอกไม้จันทร์ทำอะไรต่อดีนะ
พี่เขาก็เลยคิดว่าทำเหรียญโปรยทานไง

ก็เลยออกมาเป็นชิ้นงานแบบที่สองคือเหรียญโปรยทาน
เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียวนะคะ

ก็คือมาสอนแม่ค้าในตลาดทุ่งนาทองนี่แหละ

แม่ค้าประชาชนแถวนั้นก็สนใจอย่างมาก
เพราะว่าถือว่าได้ทำบุญนะคะ
ได้ความรู้ได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์
และที่สำคัญคือได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้
โดยที่เราก็ไม่ได้คิดหวังผลตอบแทนอะไรด้วย

ลงทุนเพียงแค่ร่างกายจิตใจพลังงานแรงกายของเรานี่แหละ ครับ
ส่วนแม่ค้าในตลาดทุ่งนาทองก็บอกว่า

ที่ได้มาเรียนรู้การนำลอตเตอรี่เก่ามาประดิษฐ์เป็นสิ่งของ

แล้วก็ยังได้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปอีกด้วย
เห็นไหม
บอกแล้วว่าลอตเตอรี่แม้จะไม่ถูกรางวัล
แต่มันก็เอามาประดิษฐ์ทำให้เป็นของที่เกิดประโยชน์ได้

ก็เป็นการใช้วัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย

นี่เป็นแค่กลุ่มตัวอย่างของกลุ่มชุมชนจิตอาสาเท่านั้น

ตอนนี้บ้านดิฉันก็จะเต็มแล้วนะฮะ
คือลอตเตอรี่ ออกไปถึงหน้าประตูแล้ว

เอาไปทำได้หลากหลายหลายอย่างครับคุณผู้ชมครับ

คุณชนะเคยลองแล้วมันไม่อร่อย